คุณผู้ชมเถียงกันหน่อยให้เถียงเลย
เดี๋ยวให้ดูคลิปต่อไปนี้
คุณว่างูหรือจิ้งเหลนคะ อะไรฮะ จิ้งเหลน จิ้งเหลนอะไรเรา จิ้งเหลน
ว่างู งูไอ้บ้า จิ้งเหลนเดี๋ยวเดี๋ยว ให้ให้มันนิ่งก่อน งูจิ้งเหลนนะ กวาดตีมันดิ งู โธ่ ยังไงยังไง

คือเนี่ยเมื่อกี้เขาก็ประสานเสียงกัน

เลยแบบเอ๊ะงูหรือจิ้งเหรนงูหรือจิ้งเหรน
หลายคนก็แสดงความคิดเห็นแล้วก็ไปขำค่ะ
ใครที่บอกว่าเป็นจิ้งเหรนคือคนถ่ายคลิปตอนแรกอะ

สุดท้ายก็มี คนมาคอมเมนต์ว่าเอ้ยจริงๆมันก็ เหมือนจิ้งเหลนนะ เจอ เสียง โอ้
แต่สรุปแล้วจริงมันคืองูค่ะ
งูปลิงไม่ได้เป็นอันตรายนะมันชอบอยู่ในหนองน้ำ